คุณผู้ชมฮะโอ้โหเป็นเหตุที่

ไปทำสร้อยคอทองคำตกที่ไหน
รู้แต่ว่าเธอไปตลาดเธอก็โพสต์นะบอกว่าใครเจอสร้อยคอทองคำที่ตกอยู่ในตลาดแห่งนี้
เอามาคืนหน่อยสุดท้ายเชื่อไหมได้คืน ครับ มันไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่า เหตุการณ์นี้จริงๆมันเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรนะ เออ จริงนะ ฮะมันเกิดขึ้นได้ยากมาก
ถ้าจะเจอคนดีเก็บทองมาคืนให้แบบนี้
แต่นี่ครับวินาทีที่พี่รายเดอร์เอาสร้อยคอทองคำมาคืนผู้หญิงคนนี้

คุณผู้ชมฮะไปดูภาพไหมนะฮะ คิดว่าคงจะไม่ได้คืนแล้วแต่ว่าโชคดีที่เจอคนดีๆแบบนี้ ขอบคุณนะคะ
โอ้โหตบมือสร้อยคอเส้นนี้แหละ
สร้อยคอทองคำแม่เราเฉลยตอนจบแล้วก็ไม่ต้องเล่าข่าวนะ เพราะว่าเธอได้คืน
นี่ครับคือต้นเรื่องมาจากโพสต์รบกวนพี่ใครเจอสร้อยคอทองคำ
ที่มีจี้พระหลวงพ่อโสธรให้ด้วยนะรบกวนติดต่อมาทีนะคะ
มีสินน้ำใจให้ค่ะหายวันนี้เวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง
ไปเดินตลาดกองไทยค่ะอยากได้คืนจริงค่ะคุณผู้ชมฮะ
เล็กอย่างนะเธอเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาให้ดูด้วยว่าเธอไปที่ตลาดนี้จริงนะครับ
แล้วที่ตลาดนี้เธอไปที่แผงนะฮะแผงของร้านขายอาหารทะเลนะครับ
นี่คุณผู้ชมดูนะ เธอบอกว่าเธอไปซื้อของที่นี่จริงๆ ค่ะ
เวลาสักเที่ยงขึ้นแต่ไม่รู้ว่าสร้อยคอทองคำเนี่ย
กับพระหลวงพ่อโสธรตกตอนไหน
มีหลักฐานอยู่แค่นี้แหละคุณว่าไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดสดกองไทยจริงนะครับ
พอกลับบ้านรู้สึกคอมันโล่งเอ้าสร้อยคอหลุดหาย
ประกาศตามหาเพจสื่อปลาจีนทีแรกไม่คิดว่าจะได้คืน
แต่หลังโพสต์ไม่กี่ชั่วโมงเองนะคุณนะขออภัยไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมง
หรอ ก็มีคนติดต่อมาว่าเจอสร้อยคอที่หลุดหายนะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่พี่รายเดอร์เอามาคืนเธอนัดเจอกันที่ตลาดกองไทยแห่งนี้
เธอก็ขอบคุณใหญ่เลยนะครับก็คนที่ได้ทองคืนที่โชคดีมาก

ขอบอกขอบใจขอบคุณนะครับ
พี่รายเดอร์ก็คือคุณอนุสรหามจันทร์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นนุ่มไลน์แมนนะฮะ
สร้อยคอทองคำได้เล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหไม่คิดอยากได้นะฮะคิดถึงใจเขาใจเรา

ผมเองก็วิ่งรายเดอร์รอบละยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
กว่าจะเก็บตังค์ซื้อทองได้แต่ละเส้นแต่ละบาท

ถ้าเจอคนอื่นอาจจะเอาไปแล้วก็ได้ อ่านะฮะโอ้โห

เป็นบุคคลตัวอย่างที่น่าชื่นชมนะ
หลังจากสื่อปลาจีนได้ลงข้อความ
เจ้าของได้สร้อยคอทองคำคืนแล้วก็มีคอมเมนต์มาให้กำลังใจ
มาชื่นชมพี่รายเดอร์ท่านนี้เป็นจำนวนมาก
ข่าวดีแบบนี้ต้องมีในหน้าจอเรา

จะได้ให้เป็นความสุขของคนในสังคมกันซะหน่อยนะครับ
ชอบที่พี่เขาบอกว่าผมขับอะไรนะขับส่งอาหารได้เท่าไหร่รอบละยี่สิบกว่าบาท

บอกแบบนี้กว่าจะเก็บตังค์ซื้อทองขนาดนี้ได้